ลายกระหนกเป็นแม่ลายที่แทรกตัวอยู่ในทุกส่วนของศิลปกรรมไทย
เราจึงมักเรียกลายไทยว่าลายกระหนก
โดยลายกระหนกมีการเรียกเพี้ยนเป็นลายกระหนกหรือลายทอง
ด้วยช่างมักนำลวดลายประเภทกระหนกมาตกแต่งเป็นลายปิดทองรดน้ำ
เน้นการทำปิดทองเป็นพื้น
วดลายกระหนกจึงปรากฏในรูปแบบที่เห็นเป็นเนื้อวัตถุแบบทองอยู่บนตัวลวดลาย
คนทั่วไปที่เห็นตัวกระหนกเป็นทองจากลายเช่นนี้จึงทำให้เข้าใจและเรียกเพี้ยนเป็นลายกระหนก

นุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน